เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้เสมอแล้วครับถ้าหากประมาท
เอ๊ะแต่ที่จะได้ดูต่อจากนี้เป็นการประมาทหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางถนนอย่างแท้จริง
เรียกได้ว่ามันหลุดมันหลุดออกมาได้อย่างไรครับเนี่ย
พี่ล้อหลุด พี่คะกลับมาล้อรถก่อน ล้อหลุด
โอ้ยล้อพี่หลุดพี่ไม่สนใจเลย
พี่ขับรอรถรอรอรอรอรถก่อนโอ๊ยพูดไม่ถูก
ชะลอรถแป๊บให้ล้อมันกลับเข้าที่มันก่อนแล้วค่อยออกไป
มันจะกลับเข้าที่มันได้ไหมเนี่ย

อาจจะดูเหมือนเรื่องตลกแต่ไม่ตลกนะครับ
มันเกิดอุบัติเหตุได้นะครับกับเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้
คือเข้าใจคนขับรถพ่วงรถใหญ่

แต่พอหลุดออกมาอย่างนี้มันทำให้เกิดอุบัติเหตุกับคนรอบข้างได้
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็พูดขำอะเนาะ
พี่ชะลอหน่อยล้อหลุดตามไม่ทัน
ล้อวิ่งตามอยู่น่ะเหนื่อยหมดละ

แต่เรื่องมันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
เพราะฉะนั้นบอกแบบนี้แล้วกันไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือว่ารถใหญ่
อันนี้ก็ต้องก็ต้องบอกแบบเน้นหน่อยนะว่ารถใหญ่ที่ใช้บรรทุกของเนี่ย

เพราะว่าใช้บรรทุกของเนี่ยมันเป็นการใช้งานที่หนัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คสภาพรถทุกครั้งก่อนออกใช้งานเป็นเรื่องที่ดี
อันนี้ผมฝากเตือนไม่ได้มาตำหนิกันแต่อยากจะให้ช่วยกันจริงครับ

ดีอันนี้ดีนะที่มันยังไม่เป๋ออกไปนอกเส้นทางแล้วไป
บ้านเรือนคนนะอันตรายมันเกิดขึ้นบ่อยแล้วล่ะ
เราเคยนำเสนอกันไปก็เลยอาจจะให้ตรวจสอบเช็คสภาพรถกันก่อนนะคะ